ยังไงก็ตามคุณจะโอนไวจะเปย์ไวก็แล้วแต่คุณดูให้ดี
เพราะเดี๋ยวนี้มิจฉาชีพเนี่ยไม่ได้มาในลักษณะของขโมยกันซึ่งหน้าต่อไปแล้ว
มาในแบบออนไลน์นี่แหละคุณชนะค่ะ
เพราะว่าในยุคนี้เทคโนโลยีทันสมัย
โจรเองเนี่ยก็ทันสมัยเหมือนกันนะคะ
วันนี้ชิสาก็เลยรวบรวมกลงในรูปแบบของออนไลน์มาให้ดูกัน
ติดตามกันเลยกับชิสามาแชร์
เรื่องนี้นะคะนำมาจากธนาคารแห่งประเทศไทยค่ะ
คือเป็นผู้เผยแพร่ข้อมูล
ซึ่งก็มีการรวบรวมจากการฟ้องร้อง
หรือว่าแจ้งไปยังธนาคารแห่งประเทศไทย
ว่ามีการถูกหลอกลวงในรูปแบบต่าง
ซึ่งช่องทางที่มิจฉาชีพใช้หลอกลวง

ขณะที่ช่องทางทางโทรศัพท์

เพราะว่าพฤติกรรมการหลอกลวงโดยมิจฉาชีพ
ก็เปลี่ยนไปในรูปแบบออนไลน์เพราะอาจจะเข้าถึงง่ายกว่า
อย่างนั้นแหละแล้วก็มีผู้ใช้งานออนไลน์มากมายด้วยนะคะ
หลอกลวงเนี่ยก็มีรูปแบบที่ซับซ้อนตรวจสอบได้ยากเหมือนกัน
แต่จากการรวบรวมมาแล้วนะคะก็มีวิธีการหลอกลวงอยู่ด้วยกันทั้งหมดเก้าวิธี
ให้คุณผู้ชมได้เตรียมตัวรับมือแล้วก็รับข้อมูลเอาไว้
อย่างแรกนะคะก็คือการหลอกแอบอ้างหรือสวมรอยเป็นคนอื่นเพื่อให้โอนเงินให้
แล้วก็ทักในแอคเคาน์คุณชนะไปหาคุณใบตองอย่างเงี้ยแล้วก็ขอยืมเงินคุณใบตองแบบ
แห่งประเทศไทยหรือว่าญาติพี่น้องมาหลอกเอาเงิน
หลอกจีบให้ตายใจ

ใครที่หน้าตาดีหล่อพูดดีเนี่ยดูให้ดีนะคะ
ข้อที่สามคุณผู้ชมหลอกว่าช่วยให้ได้สินเชื่อแต่ให้โอนค่าธรรมเนียมล่วงหน้าให้ก่อน
บอกว่าเดี๋ยวคุณได้สินเชื่อได้เงินกู้นี้แต่คุณโอนค่าธรรมเนียมมาก่อนก็ต้องระวังกันนะคะ
วิธีที่สี่คือหลอกว่าจะจ่ายชำระหนี้คืนให้โดยให้สมัครล่วงหน้า
บางคนเป็นหนี้อยู่มาเห็นแบบนี้ก็รู้สึกแบบตกอกตกใจเหมือนดีใจว่ามีคนมาช่วยเรา
แต่ดูให้ดีก่อนค่ะว่าอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้ค่ะ
หลอกลวงวิธีที่ห้าก็คือหลอกให้ชำระค่าสินค้าหรือบริการที่ซื้อผ่านช่องทางออนไลน์แล้วไม่ได้รับสินค้า
หรือไม่ได้รับบริการนั้นจริงก็คือซื้อของแล้วไม่ได้ของอะนะโดนชิ่งเอาเงินหนีไปเลยก็มีมากมายเหมือนกันนะคะ
วิธีที่หกคือหลอกให้โอนเงินให้โดยจะได้รับเงินก้อนใหญ่หรือพัสดุที่มีมูลค่าจากมิจฉาชีพ
ส่วนใหญ่ก็เหมือนคนต่างชาติอะค่ะบอกว่าเนี่ยผมมีแก้วแหวนเงินทองรถราของมีค่าให้คุณ
เงินไปก่อน ให้คุณโอนเงินค่าภาษีมาก่อน
แบบนี้ก็เจอกันไปหลายรายนะคะเยอะนะ
จริงค่ะวิธีที่เจ็ดแล้วคุณผู้ชมมาดูกันหน่อย
ก็คือหลอกให้ลงทุนเพื่อให้ได้รับผลตอบแทนสูง
ในรูปแบบการลงทุนต่างนะคะ
อย่างเช่นพวกเงินดิจิทัลแชร์ลูกโซ่ออนไลน์
ธนาคารแสงแดดโครงการปลูกป่าลด
นี่คือเขาก็จะมีชื่ออะไรแปลกมาเรื่อย

แล้วต้องดูให้ดีรายละเอียดนั้นมันน่าเชื่อถือหรือไม่นะคะ

อย่างเช่นกรอกข้อมูลในอีเมล
เว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันปลอม

ดูว่าเว็บไซต์นั้นหรือแอปพลิเคชันนั้น
เป็นของทางการถูกต้องหรือเปล่านะคะ
สุดท้ายก็คือเรื่องของการปลอมแปลงข้อมูล

เพื่อไปชำระเงินสินค้าผ่านทางออนไลน์นั่นเอง
ฉะนั้นแล้วค่ะย้ำเตือนกันตรงนี้ว่า

รู้แล้วก็แชร์กันด้วยนะคะ